จริงแล้วใกล้ถึงเทศกาลกินเจกันแล้ว

ดีสิมดสิบวันเอง

คือคนก็บอกว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องมูเตรลูเยอะนัก
อย่างคุณแม่ทำบาปกับวาจาเยอะ

ถูกเพราะแม่ทำบุญในเรื่องของการให้ทาน
การสร้างพระพุทธรูปอะไรต่างแม่ทำมาหมดแล้ว

นะฮะ เอาแม่ ฉันเอามาหิดผิดมนุษย์ก็เพราะเธอกับอีหนุ่มเนี่ยแหละ
ทำไมจะเป็นอย่างนี้ เธอกับอีหนุ่มอะไรหลักฐานมันออกมาทุกวันเลย
แต่มดก็กินทุกปีนะมดก็กินประมาณห้าวันอะไรอย่างนี้เนอะ
ไม่ต้องกินเยอะไม่ต้องกินทั้งชาติ มดอาจจะกินแบบว่าวันสองวันแล้วแตกอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ก็ตั้งใจหน่อยปีนี้ เอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้น
เทศกาลกินเจเขาก็บอกว่าจะคิดถึงเจ้าแม่กวนอิม อ่าถูกต้อง
ถูกต้องไหมครับ ถ้าสมมุติเป็นทางภูเก็ตเนี่ย ใช่ครับ
เขาก็จะมีการเข่าทรงกันจะมีแบบว่าเสียบปากเสียบอะไรกัน
ปีนบันไดมีดเพราะวันนี้มันกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลฮะ
จากการแชร์ป้ายประกาศรับสมัครองค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิ่ม
อืม อุ้ยนี่ครั้งแรกที่ประกาศแบบนี้นะ สมมุติ ถูก
ง่าย สารเจ้าเหล่าปุนเท่ากงเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในพิธีงานเจเยาวราชปี สองพันห้า
มันไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วไงอืมนะฮะซึ่งคุณสมบัติเนี่ย
หนึ่ง ต้องเป็นผู้หญิงพรหมจรรย์ ต้องเป็นสาวพรหมจรรย์ก่อนเลยอ่า ครับ
อันดับแรกก่อน อะไรไม่ไม่ได้แล้วล่ะตอนแรก โห เป็นคนไทยหรือคนไทยเชื้อสายจีน ครับ
มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล อืม
อายุเนี่ยห้ามเกินเบญจเพส สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี คือคนที่เกิดประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ฮะ ครับ
ต้องไม่เคยเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์สมมุติมาก่อน
คือต้องไม่เคยเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมมาก่อน บริสุทธิ์
ต้องได้รับการรับรองพฤติกรรมนะฮะพฤติจากพฤติกรรมเนี่ยจากผู้ปกครองและสถานที่กำลังศึกษาอยู่
ครับนะไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมอืม
หรือประกอบอาชีพผิดกฎหมายหรือมีความประพฤติอันเป็นที่รังเกียจเช่น
เคยถ่ายคลิปเคยถ่ายภาพนี่ นึกออกป่ะ
เดี๋ยวไปเป็นเจ้าแม่กวนอิมใส่คลิปใส่ใส่ชุดขาว อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคนขุดทุกวันนี้ชาวเน็ตเก่งจะตาย เดี๋ยวขุดเรื่องย้อน
ครับผม นะฮะ อืม จริง จริงเรื่องขุด หนี้ ใช่ไหมล่ะ หรือ มีการโชว์เรือนร่างอันนำมาสู่ความเสื่อมเสียสู่ตำแหน่ง ครับ
หลังจากได้รับการคัดเลือกแล้วห้ามมีให้ผู้สมัครเนี่ยเข้าประกวดในรายการอื่น
กว่าจะหมดวาระหน้าที่ในเทศกาลกินเจ
ในระหว่างเป็นองค์สมมุติเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนตามข้อตกลงฮะ

หากไม่ปฏิบัติตามเนี่ยหรือมีความประพฤติไม่เหมาะสม

ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นองค์สมมุติองค์เจ้าแม่กลอิมเนี่ยนะฮะ
ต้องถือศิลป์กินเจตั้งแต่วันที่ได้รับเลือกเลยนะ
หมายถึงคุณไม่มีสิทธิ์กินเนื้อสัตว์อีกแล้ว
ไปจนถึงสิ้นเทศกาลกินคือวันออกเจเลย
สิ้นคือหมายถึงว่าหมดเทศกาล
ผู้สมัครเนี่ยต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วด้วยนะ
ข้อนี้ต้องมี อันนี้จุดประสงค์เขาคือเพื่ออะไรนะคะ
เพื่อหาเขาเรียกว่าเป็นแบบว่า

องค์สมมุติแสดงว่าวันนั้นก็คงจะมีพิธีกรรม

มีการแบบเกี่ยวกับเทพเจ้าอะไรอย่างนี้เหมือนเหมือน
เหมือนถ้าลอยกระทงเราก็จะมีนางนพมาศ

ม้าทรง เขาต้องแสดงอิทธิฤทธิ์น่ะ

ทุกคนพยายามไปหาคำตอบกันก็ยังไม่มีใครได้คำตอบเลยเนาะ

เออ ปุ๊บ

พอเวลาสมมุติว่าเสร็จพิธีแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาหูแปะหูแปะไว้แล้วก็รอ
สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายเป็นเนื้อปกติเหมือนเดิม หรือแบบว่าบันได
มีดอะแล้วปีนบันไดมีดขึ้นไปอย่างเงี้ย เนี่ยอยากจะรู้ชาว ใช่
ภูเก็ตคนที่ดูอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงก่อน อืม อืม
นะฮะ ว่าทำไมอยู่ดีหายไปได้ทั้งที่ควรจะเป็นแผลเป็นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ถูก แล้วมันไม่เป็นแผลเป็นจริงเหรอคะ เพราะว่าฉันเคยแบบว่าไปมี

บางทีเป็นเหล็กขนาดนี้มิ้นเหล็กแบบท่อนใหญ่มาก
แล้วก็ทะลุซ้ายทะลุขวาแล้วก็แบบมีเหล็กอยู่ตรงกลางปาก
แล้วก็เขาบอกว่าตอนที่ทะลุไปเนี่ยเขาไม่รู้สึกตัว
เขาไม่รู้สึกตัวระหว่างระหว่างการทำพิธีตลอดเนี่ย
เขาไม่รู้สึกตัวปีนบันไดมีดเขาก็รู้สึกว่า
เขาเหมือนเนี่ยเหยียบเมฆขึ้นไปเหยียบเมฆขึ้นไป
พอสมมุติว่าเสร็จพิธีปุ๊บกลับมาเนี่ยจะไม่มีรอยแผลเลย
คนที่เดินลุยไฟเนี่ยก็จะไม่มีรอยไหม้ที่เท้าเลย
ก่อนที่ลุยไฟเขาจะจุ่มน้ำมันก่อนแล้วเขาวิ่ง
หรือมันเป็นอะไรมายากลก็ไม่ใช่เปล่าวะ
นะฮะเขาก็เขาเรียกสำรวจอ่าเขาเรียกว่าอะไร
ทำการตรวจทางวิทยาศาสตร์แล้วเขาบอกว่าอันนี้มันก็น่าแปลกเพราะว่า
ปกติแล้วคนที่เวลาเราเจอไฟร้อนเนี่ยมันก็ต้องพอง
แต่อันนี้พอไปเหยียบน้ำมันแล้วก็เดินลุยไปปุ๊บเนี่ย

ปีนบันไดมีดก็เหมือนกันมันด้วยความคมของมีด
ก่อนที่เขาจะคมอ่าเขาจะปีนเนี่ยเขาก็จะเอาผลไม้เนี่ย
มาตัดก่อนตัดให้ดูก่อนว่ามันคม

นะฮะแต่ปีนไปก็ไม่เป็นอะไรด้วยอันนี้ก็น่าแปลกเหมือนกันเป็นเรื่องแปลก แล้ว
เสี่ยวเท้าเลยพอพูดอะ
โอ้โหต้องไปดูเองบางทีลุยกองไฟอะ
กล้าดูอะหนูดูแล้วหนูดูแล้วขนลุก
หมายถึงว่าขนลุกที่นี่คือมันเจ็บอะดูแล้วมันหวาดเสียวอะ
เมื่อก่อนตอนถ้าย่าฉันยังมีชีวิตอยู่ในป่านี้นางไปแล้ว
เตรียมตัวไปภูเก็ตไปเทศกาลกินเจแล้ว
นะฮะ เออเอออุ้ยใครใครเคยเป็นม้าทรงหรือมีอะไรส่งมาบอกหน่อยสิ
อย่างเช่นไอ้เอามีดแทงปากบางคนเดินเอาเอามีดแบบว่า
ใช่มดเหล็กเหล็กแทงอะเหล็กแทงแล้วเหล็กใหญ่มาก
แล้วแทงทะลุด้วยนะซ้ายขวาโอ้โห แต่อย่างบางคนอย่างอันนี้
คุณเจ้าแม่คุณอิมคงจะแบบว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวแทนอะ
จะต้องเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ลักษณะเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้ไง มีคนมาบอกบ้างไหม อืมถูกต้องนะครับผม อ่าคุณผู้ชมใครที่อยู่ภูเก็ตหรือว่ารู้ประวัติเกี่ยวกับด้านนี้ส่งมาบอกพวกเราหน่อย มีคนสงสัย
หายได้ยังไงหูกระดาษอะ อืมนั่นก็น่าแปลกเหมือนกัน ไม่ใช่อะมด หรือเอาเป็นแบบแม่เหล็กติดเหรอ คือมันหายแบบหายไปเลยแบบเรียบเหมือนไม่เคยมีรอยมาก่อน มันก็มีแบบเป็นจิ้มจิ้มอะมี
แต่แบบไม่ใช่แบบเป็นรอยแผลเออ มัน feel เหมือนเจาะหูไหมพี่มดถ้างั้นน่ะ ไม่แต่หมายถึงว่ามัน feel เหมือนเจาะหูไงคือพอพอเราไม่ได้ใส่ต่างหูอย่างเงี้ยมัน เออแต่ว่ามันก็ยังมีรูที่เราจะแทงออกไปได้แต่แค่แบบ feel เหมือนลักยิ้มอะเป็นลักยิ้มเงี้ย เนื้อก็เติมมาดี
ทำไมไม่เป็นแผลเป็นขนาดเราเป็นสิวยังเหลือลุ้มกับแผลเป็น
แต่ตอนเด็กไม่เคยไปดูตอนโตแล้วไง ข่าวใส่ไข่ นะครับผม สดกว่าไทย